คู่นี้คุณผู้ชมเมื่อวานก็ฮือฮาค่ะ

คุณต้นคุณแต้วเมื่อวานออกงานคู่กันเลยทีเดียวละค่ะ

เขาบอกว่าใช้โอกาสนี้นะคะก็เซอร์ไพรส์

แล้วก็อย่างที่ทราบกันคบกันตั้งแต่สมัยแต้วเรียนมัธยม
เข้ามหาลัยจนกระทั่งเข้าวงการเป็นนางเอกดังก็ยังไม่ทิ้งกันนะคะ
งานนี้ฝ่ายชายคุณต้นเนี่ยบ้านรวยมากนะคุณผู้ชมค่ะ

จะตื่นเต้นขนาดไหนไปฟังความรู้สึกที่ออกงานคู่ในวันวาเลนไทน์กันเลยดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นครับจริงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ออกงานขนาดนี้
วาเลนไทน์หรือเปล่าก็เลยแบบอยากมา
ใช่ครับก็ถือโอกาสดีวาเลนไทยมาเตอร์ไพรส์เลยครับ
ยังไม่ได้แพลนขนาดนั้นว่าแบบจะกี่ปีเป๊ะอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็พยายามทำงานเยอะเก็บ
แม่หันมาแล้วอะ ไม่ค่อยปรับอะไรเท่าไหร่แล้วค่ะก็โอเคเข้าใจซึ่งกันและกันดีอยู่ตอนนี้
ค่ะนะคะก็รอลุ้นนะคะว่าจะแต่งกันตอนไหนค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นความรักเหมือนกันค่ะความรักในแก๊งเฟอร์บี้คุณผู้ชม
ใครหลายคนคงได้เห็นภาพที่แก๊งเฟอร์บี้ซึ่งมีคุณแมทเนี่ยแหละค่ะ
ครบทีมแล้วนะ เขาสนิทกันแล้วใช่ไหมคะ รวมด้วยนะคะเขาสนิทกันแล้วค่ะ
ก็ไปเตอร์ไพรส์วันเกิดกันนะคะก็ทีเดียวเลยทั้งแต้วแล้วก็เต้ยค่ะ
ก็เลยถามถ่ายว่าไม่เจอกันนานเนี่ยเมาส์มอยกันเรื่องอะไร
รวมไปถึงเรื่องข่าวกับคุณสงการเนี่ยถามตรงๆเป็นเพื่อนกันเนี่ยได้พูดคุยกันหรือเปล่านะคะ
เอาเป็นว่าไปฟังจากตัวแทนของกลุ่มเฟอร์บี้นะคะ ก็คือน้องเตเอ้ยน้องแต้วกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ไม่ได้คุยอะไรกันขนาดนั้นค่ะ ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องอนาคตมากกว่าอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานช่องก็คุยกันว่าแบบเอ้ยไปซ้อมกันหรือยังช่วงที่เราหายไปเพราะมัน
ไม่มีเวลาว่างจริงอาจจะติดช่วงปีใหม่คนนั้นไปนี่คนนี้ไปนั่นอะไรอย่างนี้
ไม่แตกสิแตกได้ไงก็เพื่อนกันหมดเลยค่ะ
ต้องนะคะมิตรภาพไม่ว่ายังไงนะคะ ก็ยังรักกันเสมอก็เป็นกำลังใจให้กับแก๊งเฟอร์บี้ด้วยนะคะ